แน่นอนนะคะว่าคุณผู้ชมสำหรับการเคลื่อนไหว
ทั้งในอาคารรัฐสภานะคะแล้วก็นอกอาคารรัฐสภาก็ดีเนี่ย
สิ่งที่ต้องเตรียมการก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ประธานรัฐสภาบอกว่าในอาคารรัฐสภาไม่มีปัญหา
เพราะตรงนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภายในอาคารรัฐสภา
แต่ว่าภายนอกเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลเตรียมการคือได้มีการสั่งให้ตำรวจนะคะ
โดยเฉพาะตำรวจชุดควบคุมฝุงชนสามกองร้อยค่ะ
เข้าประจำการบริเวณรอบอาคารรัฐสภา
แล้วก็ท่าเรือเกียรติกายนะคะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
คือไปวางแล้วแบรีเออร์ลวดหนามแผงเหล็กอะไรกั้นต่างนานานะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมรู้ยุทธศาสตร์ของรัฐสภาเนี่ย
ซึ่งจริงแถวนั้นก็จะมีหน่วยงานของทหารเยอะ
ทหารเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปตอกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
นะคะกองพันทหารม้าที่สี่นะคะแล้วก็กองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์เท่านั้น
ทหาร ใช่ค่ะ เขาเรียกเป็นถนนทหารเลย
ถนนทหารแล้วก็จะไปถึงแยกเกียรติกาย
จากแยกบางโพมาแยกเกียรติกายนี่ก็ปิด
ถนนทหารไปถึงแยกเกียรติกายก็ปิดบางส่วน
หน้ารัฐสภาไม่ต้องห่วงเลยปิดอยู่แล้วนะครับ
ไปถึงบริษัทบุญรอดบิเวอรี่นะฮะสิงเขาอยู่ตรงนั้นปิด

เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะไปตรงนั้นนะคะ
ก็ตรวจสอบกันให้ดีนะคะว่าเส้นทางถูกปิดอย่างไรกันบ้างนะคะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมทีนี้ตรวจสอบกันอีกสักครั้งหนึ่ง
สำหรับการปิดกั้นถนนหนทางบริเวณโดยรอบอาคารรัฐสภา
ต้องบอกแบบนี้ค่ะในระยะทางสักประมาณห้าสิบเมตร
ก่อนถึงหน้าอาคารรัฐสภาตอนนี้ไม่ให้รถสัญจรผ่านไปมา
จริงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะคะรวมทั้งคนก็เดินเท้าผ่านไม่ได้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการวางแนวบารีเออร์ไว้ชั้นนอก
มาก็จะเป็นแนวรั้วลวดหนามซึ่งมีการตอกยึดฐานรั้วเหล็กติดกับพื้นถนน

เฉพาะแผงเหล็กแล้วก็ลวดหนามอะไรต่างเนี่ยฮะส่วนแบรีเออร์เนี่ย
โอ้โหเป็นแบรเออร์ปูน ค่ะ
ใหญ่เลยนะคุณนะทั้งใหญ่ทั้งหนักนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการพาดแผ่นเมทัลชีต
ซึ่ง เป็นแนวกำแพงถัดมาด้านในคือแนวของรั้วลวดหนามนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการนำรถเมล์ร่วมบริการมาจอดปิดเส้นทางการจราจรที่บริเวณแยกเกียรติกาย ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะครับ
ตั้งแต่ช่วงถนนทหารเส้นทางมุ่งหน้าไปยังอาคารรัฐสภา
โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชน
จากจังหวัดนครราชศรีมาสองกองร้อย จากจังหวัดอุทัยธานีหนึ่งกองร้อย
รวมเป็นทั้งสิ้นคือสามกองร้อยนะคะ
มีการเกณฑ์เข้าไปประจำการบริเวณรอบอาคารรัฐสภาท่าเรือเกียรติกาย
เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูภาพกว้างถนนโดยรอบอาคารรัฐสภากันหน่อยนะคะ
เชื่อว่าเนี่ยจริงตรงนั้นเนี่ยเป็นออฟฟิศก็เยอะนะคะแล้วก็เป็นหน่วยราชการก็เยอะนะคะ
หลายคนเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปแต่ท่านดูหน่อยนะคะว่า
เส้นทางไหนตรงไหนปิดถนนหนทางกันบ้างโดยเส้นทางที่ถูกปิดนะคะเพื่อป้องกัน
ม็อบเคลื่อนเข้าสู่ตัวอาคารรัฐสภาเนี่ยก็คือมีการตั้งด่านปิดถนนสามจุดคือถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งฝั่งทิศเหนือของอาคารรัฐสภาถนนทหารตรงแยกเกียรติกายแล้วก็ถนนสามเสน
ทั้งสามเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าสู่อาคารรัฐสภาค่ะ แนะนำประชาชนนะคะ
ใช้เส้นทางเลี่ยงจากแยกบางกระบือไปยังแยกบางโพแทนนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยจะมีแยกบางกระบือเนี่ยที่จะทะลุไปแยกบางโพได้

อันนี้สำหรับประชาชนที่มีความจำเป็นต้องใช้เส้นทาง

แต่เมื่อเช้าแม้ว่าจะมีการปิดถนน
โดยเฉพาะตั้งแต่ถนนประชาราชสาย๑

แต่ว่าเป็นการปิดช่องการจราจรยังไม่ครบ
มันมีเหลือช่องหนึ่งที่จะให้รถสัญจรผ่านเข้ามาได้
และช่องตรงนี้เองแหละเป็นช่องที่กลุ่มคนสวมใส่เสื้อเหลือง
กลุ่มไทยพักดีสามารถที่จะเดินทะลุเข้ามา
และอยู่หน้ารัฐสภาได้
ดังนั้นกลุ่มของหมอวรงอยู่หน้ารัฐสภาแล้วนะฮะ
คุณอุฮารุทัยซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำ
ก็มาอยู่แล้วให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีการยื่นหนังสือของให้ตัวแทนรัฐสภาด้วย